เมื่อวานนี้เราได้นำเสนอคลิปคลิปหนึ่งที่เขาแชร์ในโลก
พระสงฆ์ก็คือกำลังสวดมนต์อยู่ในงานศพแต่ทีนี้มีการจุดประทัดขึ้นด้านหลังนะคะ

ก็เลยเอาตลปัดเนี่ยตีพระที่อยู่ด้านข้างแบบนี้ค่ะ

คนก็ขำกันทั้งสาราค่ะ เออแต่หลวงพ่อบอกว่าที่ทำไปเนี่ยหลวงพ่อเป็นคนแบบนี้เอง
เวลาตกใจควบคุมตัวเองไม่อยู่
หลวงพ่อรูปนี้นะคะชื่อว่า พระธงจันทนาโรอายุห้าสิบหกปีค่ะ
เป็นพระลูกวัดแจ้งเมืองไผ่ตำบลเมืองไผ่อำเภอกระสังบุรีรำนะคะ
หลวงพ่อเล่าว่าตอนนั้นกำลังจะสวดเสร็จอยู่แล้วเชียว
และทีนี้พลุดันดังขึ้นตกใจก็เลยตีเพื่อนด้วยตลปัด
ตีแบบไม่ยั้งเลยเนี่ยนะคะแล้วก็ถามหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อไปถามเพื่อนไหมที่ที่ถูกตีอะ
เพื่อนว่าไงหลวงพ่อบอกว่าอ๋อพระที่อยู่ข้างก็เป็นเพื่อนกัน
ไม่ได้ว่าอะไรแต่เห็นนะเห็นพระท่านก้มหลบหัวเราะ
ตัวท่านเองก็บอกว่ายอมรับเป็นคนขี้ตกใจค่ะ
กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วไปฟังหลวงตาทงหน่อยค่ะ ก็สวดเสร็จก็ จะเอาไอ้ สารพัด วางไว้ สารพัดวางไว้แล้วเขา เขาจุดพลุพอดี ยังไม่ได้ ตั้งเลยอะ ผู้ผู้ก็ตีเขาเลย อืม อืม อืม หลวงตาตีไปกี่ที คือไม่ได้นับ หลายทีจน
นับหรอก หลวงตาก็ไม่ได้นับไง รู้แค่รัวคำนี้รัวไม่ได้นับนะ
แต่เขาบอกว่ามีอีกหนึ่งคลิปลักษณะคล้ายกันเลย
หลวงตาตกใจเสียงพลุอีกแล้วแต่ทีนี้

หลวงตาองค์เดิมค่ะแต่ทีนี้ไม่ได้ถือตลปัด

ฟาดลงไปใส่พระรูปข้างไปดูคลิปค่ะ
ใครมันช่างไปแกล้งพระคุณฮึ
เป็นการจุดประทัดเพราะเป็นส่วนหนึ่งของงาน
หรือตั้งใจจะแกล้งหลวงตากันเนี่ย เออ
เอาไปถามชาวบ้านนะคะโดยเฉพาะคนที่จัดงานศพ
ชื่อว่าคุณวันนาค่ะบอกว่างานศพที่ปรากฏในคลิป
เป็นงานศพของพี่สาวแล้วก็มีคนแอบถ่ายคลิป
หลวงตาทงเอาไว้ช่วงที่เสียงพลุดัง
หลวงตาทงมักจะตกใจแบบนี้พอตกใจปุ๊บ
ก็จะตีเพื่อนข้างเนี่ยนะคะชาวบ้านต่างรู้กันดี
ไปถามชาวบ้านอีกคนค่ะชาวบ้านบอกว่าอ๋อหลวงตาทงเหรออาการ
แบบนี้ประจำแต่แค่ปรบมือหลวงตาก็ตกใจแล้ว
ตัวเองเนี่ยหรือว่าคนที่รู้จักพยายามอยู่ห่างรัศมี
รัศมีมือของหลวงตาทงไว้นะคะส่วนตัวเองไม่ได้ถือสาค่ะ
และมีหลายคนด้วยนะอยากไปที่วัดนี้เพราะอยากไปดูหลวงตาทง
เวลาตกใจ เอ้าคุณผู้ชมคะเข้าใจอะดีนะคะ
แต่ย้ำว่าอย่าไปแกล้งหลวงตาท่านเลยนะ คนตกใจก็ตกใจจริงจริงนะคะ
แล้วเอาจริงคุณแกล้งพระมันบาปนะถ้าถามดิฉัน
อ่าบาป บาปค่ะ ไม่บาปเหรอ มันบาปนะคะอย่าไปทำค่ะ